ต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โศกสลดอีกแล้วที่ฝรั่งเศส
แต่ว่าตอนนี้เกิดขึ้นทางตอนใต้ของประเทศที่เมือง นีสนะครับ ค่ะ

ฝรั่งเศสเขามีการเฉลิมฉลองวันชาติหรือว่า

พุ่งเข้าชนคนระยะทางกินประมาณ สอง กิโลเมตร

แล้ววันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นการประชุมอาเซมด้วยเหมือนกัน

ก็มีพิธีการยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ

ขณะที่บรรดาผู้นำและก็รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ

อาเซมครั้งที่ สิบเอ็ด ที่กรุงอุลาบาตอร์

ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลานานหนึ่งนาที

ตามเวลาในประเทศไทยนะครับในช่วงเช้ามืด

นายโดนัลดทุกซ์ประธานสภายุโรป
ประนามการก่อการร้ายที่เกิดขึ้น
พร้อมกับบอกด้วยนะครับว่ายุโรปและเอเชีย
จะร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวในการต่อสู้

ดอกไม้เหล็กแห่งเยอรมนีครับ

ประกาศว่าเยอรมนีนั้นและประเทศอื่น

ในการต่อสู้กับการก่อการร้าย
นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนั้นก็กล่าวแสดงความเสียใจ

พร้อมกับประนามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ที่ได้เข้าร่วมในการประชุมอาเซมนั้นก็บอกด้วยนะครับว่า
ตัวเขาเองตื้นตันใจที่ผู้นำจากกว่า ห้าสิบ ประเทศนั้น
ร่วมส่งกำลังใจและประกาศว่าพร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างฝรั่งเศส
โดยรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศฝรั่งเศสนั้น
ก็ใช้โอกาสนี้ครับเรียกร้องให้ประชาคมโลกนั้น
ร่วมกันรับมือกับภัยก่อการร้าย
และในวันนี้นะครับมาดูท่าทีของสหรัฐกันบ้าง
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในมหาอำนาจของโลก
แครีรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐและนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียมีกำหนดการพบปะหารือแล้วก็ร่วมกันแสดงความอาลัยต่อเหตุที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสครั้งนี้ด้วยด้วยการยืนสงบนิ่งนะครับ
นอกจากนี้บรรยากาศในพื้นที่ต่างๆครับมาดูกันที่ออสเตรเลียกันบ้าง
ในเมืองบริสเบนรัฐควีนสแลนด์ของออสเตรเลียนั้น

เพื่อแสดงความอาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีชาวออสเตรเลียสามคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย
นะครับ ในขณะที่แคนาดาศาลาว่าการเมืองมอนทรีออลนะครับ
แล้วก็อาคารวุฒิสภาของเม็กซิโก
ก็เปิดไฟสีทงชาติฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน
ส่วนบรรยากาศที่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศเยอรมนีในวันนี้
มีชาวเยอรมันทยอยเดินทางมาวางดอกไม้แล้วก็จุดเทียน
เพื่อแสดงความอาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม พฤศจิกายนปี สองพันห้า
ก็เกิดเหตุการณ์โศกสลดขึ้นในฝรั่งเศสนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ยังคงหลอกหลอนชาวฝรั่งเศสอยู่
มาไม่นานเกิดเหตุการณ์อีกแล้วในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานเข้ามาด้วยนะครับว่าขณะนี้สหราชอาณาจักร
เตรียมจัดประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือถึงสถานการณ์ก่อการร้ายในเมืองนิส
ขณะที่กรมตำรวจเยอรมนีนั้นก็เตรียมเพิ่มมาตรการคุมเข้ม
การเดินทางข้ามพรมแดนฝรั่งเศสเยอรมนี
ทั้งทางอากาศทางถนนและก็ทางรางด้วยครับ